เปิดบ้านเช็คดวงกับประเด็นโหราแซ่บ
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
คนรักแสนเอาใจ
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
แล้วไปพูดคุยกันต่อกับศิลปินมาสเตอร์ดิวอรุณพงษ์
คุณชวนสาวไปออกเดทแต่เธอพาลูกติดมาด้วย

นี่ไง ลูกติดมา ลูกติด